บอลหญิงนั้นมีโปรแกรมแข่งขันนะครับในการเดินทางไปอุ่นเครื่องที่จีน
แต่ว่ามีการประกาศรายชื่อออกมาบางคนที่ไม่ติดนะครับ
อย่าเสียใจไปเพราะว่าจะมีโอกาสกลับมาติดอีกครั้งในรายการชิงแชมป์อาเซียน
ส่วนใหญ่ชุดนี้เป็นผู้เล่นที่เล่นกันมานานไม่ว่าจะเป็นวราพรบุญสิงห์ดวงนภาศรี ตลานภัส ศรีเสริม วารุณีเพชร วิเศษเล่นในในในแมตช์นี้ มากๆนะ
สุธิสาสร้างไทยสงฆ์ธนัฐถาชาวงศ์ขวัญฤดีแสงจันทร์อนุสราหมายเจริญนะครับ
รวมถึงธดีการแดงดาและกาญจนาสังเงินแล้วก็พิสมัยสอนใสกลับมาจากการบาดเจ็บ
แล้วก็มีศิลาวันอินเตอร์มีนะครับกองกลางสุดสวยที่มีอาการเจ็บบริเวณขาแล้วก็ไม่มีชื่อติดในชุดนี้ครับ
ส่วนนักเตะที่ไม่มีชื่อติดนั้นก็ย้ำอีกครั้งนะครับมาดามแป้งนพลัมซามผู้จัดการทีมบอกว่า
ต้องอยู่แคมป์ฝึกซ้อมเพื่อเข้าโปรแกรมด้านฟิตเนสซึ่งทุกคนยังมีสิทธิ์ในการติดทีมแข่งขันชิงแชมป์อาเซียน
ที่ประเทศพม่าในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้เช่นกัน
บอลหญิงไทยนั้นจะเดินทางไปจีนในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ซึ่งจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง สอง นัด
โดยลงเตะที่เมืองคุนซานวันที่สองนะครับแล้วก็เมืองฉางโจวันที่ห้า
ก่อนจะเดินทางกลับมาที่ไทยในวันที่ หก มิถุนายนนี้ครับ